กับการสูญเสียครั้งใหญ่นั่นก็คือการเสียชีวิตของคุณวิชัยนะครับ
ซึ่งล่าสุดนั้นคุณต๊อปอายวัฒน์นะครับลูกชายคนสุดท้องของคุณวิชัยนั้นก็ได้ออกมาพูดเป็นครั้งแรกครับ
เป็นการเปิดใจนะครับผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียของตัวเองนะครับ
นับตั้งแต่ข่าวการสูญเสียคุณวิชัยซึ่งเป็นคุณพ่อนะครับ
ใจความสำคัญก็คือคุณต๊อปบอกว่าคิดถึงคุณพ่อสุดหัวใจแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้
แล้วก็ยืนยันว่าจะรับช่วงต่อในการทำงานด้วยความตั้งใจอย่างที่สุดนะครับ
ซึ่งแน่นอนตำแหน่งสำคัญในการดูแลทีมฟุตบอลเลสเตอร์

ซึ่งคุณต๊อปนั้นก็ทำได้ดีในช่วงที่ผ่านมาครับ
ก็ได้ประกาศวางแผนที่จะร่วมกันชูผ้าพันคอ
เพื่อระลึกถึงคุณวิชัยจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกนะครับ

ในเกมที่เลสเตอร์จะบุกไปเยือนคาร์ดิฟวันเสาร์นี้
ทางแฟนบอลจะมีการชูผ้าพันคอในนาทีที่หกสิบ
ซึ่งตัวเลขนี้ก็เป็นตัวเลขอายุของคุณวิชัยนั่นเองครับ
ส่วนพรีเมียร์ลีกครับมีการประกาศให้นักเตะทุกคนสวมปลอกแขนสีดำในทุกคู่ตามโปรแกรมแข่งขันในลีกสุดสัปดาห์นี้เพื่อเป็นเกียรติให้กับคุณวิชัย
นอกจากนี้ครับแต่ละสโมสรก็จะยืนไว้อาลัยนะครับสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาทีด้วยเช่นเดียวกันครับ